มาดูเรื่องของสัตว์แปลกกันหน่อยไหนก็ไหนมันใกล้แล้วไงคุณผู้ชม
สะสมกันเอาไว้ก่อนมีชาวบ้านเขาไปเจอกับปลาหมอสีทองเข้าครับ
ไปดูกันหน่อยมันทองจริงหรือเปล่า มันทอง อันนี้มันปลาทับทิมหรือเปล่าคุณชนะ
ทำเล่นตอนแรกมองผ่านๆนึกว่าปลาทับทิม นี่ปลาหมอนะฮะ

เป็นปลาหมอแต่ไม่ใช่ปลาหมอสีแบบนั้น

หมอเนี่ยคอยรักษา โรคภัยต่าง
ค่ะหมายถึงคุณต้องไปรักษาอะไรคะ

ไปกันที่บ้านสวนบ้านเลขที่สามสองหนึ่งหมู่สามตำบลศรีมหาโพธิ

เจ้าของบ้านคุณอนันต์นาคชมหรือช่างนัน

แล้วเขาดันจับปลาหมอสีทองได้

มีอยู่ช่วงหนึ่งวันหนึ่งเขาไปวิทย์น้ำออกจากบ่อกลางสวน

แล้วภายในบ่อมันมีปลามากมายสารพัดชนิ
หนึ่งในนั้นที่ฝรั่งเขาเรียกกันก็คือ
แฮ่
หมายถึงคุณดิ้นหนีไปเรื่อยเลย
วันนั้นเขาบอกว่าจับปลาได้ตั้งสองร้อยกิโลกรัม
นะเยอะอยู่นะเนี่ยแต่หนึ่งในนั้นมีปลาหมอสีทองแบบนี้ติดมาด้วย
ปลาหมอของมันตัวนี้เนี่ยฮะโอ้โหสีมันออกเหลืองๆนะเอาจริงๆ
มีความอมชมพูด้วยแล้วข้างลำตัวมันมีสีดำแบบนั้นนะครับ
หลายคนก็มองว่าเออเจอแบบนี้จะมาให้โชคให้ลาบหรือเปล่า
อยู่มาตั้งนานห้าสิบหกสิบปีบอกเพิ่งจะเคยเจอแบบนี้เหมือนกัน
เขาบอกนี่นะเจ้าของนะขอเลี้ยงเอาไว้อย่างดีก่อน
ใครคิดว่าจะมาซื้อแล้วก็พูดคุยได้
แต่ตอนนี้เขาบอกว่ายังไม่มีความคิดที่จะขาย
และถ้าหากได้โชคได้ลาบขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวจะจัดพิธีรับขวัญครั้งยิ่งใหญ่กับปลาหมอสีทองตัวนี้เลย
รับขวัญเลยเหรอต้องรับขวัญ

ผูกข้อมือเหรอ อ่าผูกข้อมือมัน
แล้วก็อะไรมันมีมือที่ไหนครับเนี่ย
รับขวัญตอนเคยเห็นว่าผูกข้อไม้ข้อมือรับ
อาจจะปลูกไว้ตรงครีบมันก็ได้